ผมไม่เคยพูดว่าคุณเกียรติศักดิ์ไม่เก่ง

ผมชื่นชอบคุณเกียรติศักดิ์นะครับ
ผมกล้าพูดเลยว่าในบรรดาโค้ชคนไทยทั้งหมดที่ผมสัมผัสมานะครับ
คนอื่นที่ผมไม่ได้สัมผัสผมผมผมไม่ไม่ก้าวล่วง
คุณเกียรติศักดิ์เป็นโค้ชที่มีระเบียบวินัย
สามารถกำกับดูแลนักกีฬาให้อยู่ในระเบียบวินัยได้เป็นอย่างดีนะครับ
นักกีฬาทุกคนให้เกียรติและเคารพแล้วก็เชื่อฟัง
นี่คือสิ่งที่ที่โค้ชควรจะมี
ผมต้องการเห็นทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปอยู่ระดับต้นของเอเชีย
ถ้าบอกว่า อยู่กันไปแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ
เป็นแชมป์ซูซูกิ เป็นแชมป์ซีเกม
ไประดับเอเชียก็แพ้ที่ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ ไม่เป็นไร
แต่สำหรับผม ผมอายครับ

ครับผมรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้คุยกันเรื่องฟุตบอลไทยหน่อยนะฮะ
ฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยแหละครับ
ครั้งที่ผ่านมาที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
เราได้ที่สามนัดแรกแพ้มาเลเซียด้วยนะฮะ
ทีนี้ความหวังของฟุตบอลทีมชาติไทย
บอลไทยจะไปบอลโลกเนี่ย

มันเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทยณขณะนี้
ปัญหาอยู่ตรงไหน และเราจะพัฒนาไปต่อได้อย่างไร วันนี้คุย
กันเรื่องนี้นะครับเชื่อว่าหลายท่านโดยเฉพาะแฟนบอลไทยที่
ทีวีนะฮะไลน์ที่หน้าจอก็ได้นะครับส่งข้อความเข้ามาแลกเปลี่ยน
กันฝากคำถามไว้ก็ได้เดี๋ยวจะถามแขกรับเชิญสองท่านที่มัน
นั่งคุยปัญหาบอลไทยกันในวันนี้นะฮะทั้งสองท่านนะครับเชื่อว่า
ทุกท่านรู้จักอย่างแน่นอนท่านแรกครับพี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อน
เพชรฆาตหน้ายกอดีตศูนย์หน้าตำนานทีมชาติไทย อีกท่านหนึ่ง
โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดอดีตกองกลางทีมชาติไทยอดีตหัวหน้าผู้
ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าด้วย สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ตุ๊กสวัสดี
จุ่นครับครับผมต้องคุยกันหน่อยแล้วฮะครับฟุตบอลทีมชาติ
ไทย เอา แมท หมด จะเวลา ครับ จะคุยเรื่องอะไรดีครับเพราะเยอะมาก
จะพอหรือเปล่าไม่รู้ แน่นอนว่าบอลไทยจะไปบอลโลกยังหวัง
ได้ไหมเขาจะเพิ่มโคต้าอีกนะสำหรับเอเชียนะ คือแปดทีมครึ่ง
นี่ขอพูดวันนี้เลยนะครับ อ่า ตอนที่ผมเล่นนั้นก็คือมี
แค่สิบหกทีมก็หนึ่งหนึ่งทีมครึ่งหนึ่งทีมครึ่งคืออีกครึ่งทีมของโคต้าเอเชีย
ก็สี่ทีมครึ่งแต่ตอนนี้นี่สี่สิบแปดก็แปดทีมครึ่ง แปดทีมครึ่งคือคือที่กาตาร์ที่เขาจะแข่งปลายปีนี้เนี่ย
เอเชียจะได้แปดทีมครึ่ง ครับ ในอดีตที่ผ่านมาคำพูดว่าฝันไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องพูดจริง อ่า
ทีมครึ่งถูกต้องสองทีมครึ่งถูกต้อง
แล้วก็มาสามทีมครึ่งก็ยังคิดว่าถูกบ้างผิดบ้าง
แต่แปดทีมครึ่งนี่ผิดแล้วครับ ต้องไปฮะ

ทีมครึ่งยังไงต้องมีทีมชาติไทยติดแปดทีมครึ่งไป
มันได้เวลา เราบ่มเพาะมาจนเต็มที่แล้ว

ครับ นะฮะการบริหารการจัดการดีแล้ว

โค้ชด่วนแปดทีมครึ่งคิดว่าต้องมีชื่อทีมชาติไทยไหมเนี่ย
คือถ้าถามว่าในคุณภาพของผู้เล่นเราแล้ววิธีการเล่นเราไปได้
แต่ในการเตรียมพร้อมขนาดไหนครับและสิ่งที่ผมถามต่อว่าพอไปถึงตรงนั้นแล้ว
เราจะยืนระยะได้ดีขนาดไหนมันก็เป็นคำถามต่อว่าวิธีการเตรียมทีมเรา
และคุณภาพในผู้เล่นที่มีอยู่ณโครงสร้างตอนนี้เราพร้อมไหม
อย่าลืมนะฮะในคุณภาพที่บอกว่าเราเคยเข้ารอบสิบสองทีมมาแล้ว

คู่แข่งเราที่จะเป็นตัวเลือกในหนึ่งในแปดเนี่ยคือใครบ้าง
เราสามารถเอาชนะตรงนั้นได้ไหม มันมาจากการเตรียมพร้อม
ทีมสุดท้ายของเอเชียที่ไปชิงสี่ทีมครึ่งกันอะ

ก็ที่แพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ นั่นแหละใช่ไหมวันนั้น ใช่ครับ ครับ
แล้วที่ใครไม่อายแต่ผมอายใช่ไหม
จนมาถึงวันนี้เนี่ยเอาละพี่ตุ๊กมั่นใจว่าถ้าแปดทีมครึ่งเนี่ย
เราไปได้โค้ชจุนก็บอกว่าถ้าเราพร้อมเราก็ไปได้

เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยตรงนี้ต่อนะลงรายละเอียดนะ

แต่แฟนบอลไทยบอกเอาพี่พี่ตุ๊กโค้ชจุ่น

คือผมก็เคารพในการตัดสินใจของผู้ฝึกสอน
เพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะ

ที่เราเลือกมานี่ก็ต้องบอกเลยวันนั้นเป็น
วันที่เราคัดเลือกจากฟุตบอลที่ดีที่สุดของประเทศแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาคัด ครับ

การลงสนามคุณจะเล่นแบบไหนยังไง

ถ้าคุณเล่นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นลักษณะของทีมที่บอกเข้าไปทีมแท็กติก
ถ้าคุณไม่เล่นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นบางทีเนี่ยต้องบอกรายละเอียดให้กับนักบอลคนนั้นได้ทราบด้วย

ครับโค้ชจุ่นวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับบอลไทย
คือต้องยอมรับว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยการเลือกตัวผู้เล่นในเกมตรงกลางเราเสียเปรียบ

ครับพอครึ่งหลังโอเคเราปรับเกมได้ดีนะการขยับผู้
เล่นเปลี่ยนตรงกลางเติมข้างหน้าขึ้นไปเกมมันมีแต่ความ
เด็ดขาดเนี่ยที่พี่ตุ๊กบอกว่าต้องติวเรื่องกองหน้านะ
หนึ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ช่วงนั้นมันเป็น
บ่อยทำให้มันคุ้นเคยมันจะเกิดเหตุการณ์แล้วไม่พลาดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

มาโน่เองเนี่ยตรงนี้ในสิ่งที่มาโน่จะต้องแสดงความชัดเจน

มาเลเซียมีบทเรียนแล้วเขาแข็งแรงเกมด้านข้างเขาเรียน
จากรับไปสู่รุกเขากลับตำแหน่งได้เร็วเราเจาะ
วิธีการตรงนั้นยังไงผมว่าผมไม่สามารถที่อยู่ในห้องแต่ง
ตัวแล้วบอกว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องแต่งตัวแต่ซึ่งเราภาพ
แฟนบอลถามเฮ้ยทำไมเราเล่นในบ้านทุกอย่างมันเป็นของเรา
ประกอบรอบข้างปัจจัยหลายอย่างแต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะ
เอาตรงนั้นไปความได้เปรียบ อืมภาพมันจะมาดีครึ่งหลัง
แต่ถามว่าจุดโทษอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ไม่โทษกันแต่สิ่งที่มันต้องทำงานก่อนว่า
เราพร้อมกับว่าจุดโทษเราจะเตรียมพร้อมไหม
มีคนถามว่าซ้อมยิงจุดโทษไหม เออ

แต่ว่าโดยความหวังของแฟนบอลไทยมันต้องแชมป์ไง

พี่ตุ๊กได้แชมป์ผมก็เคยได้สัมผัสถ้วยนี้ครับ
ที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง

สำคัญที่สุดคือแนวทางการเล่นของทีมต้องชัดเจน

คือฟุตบอลแพ้เนี่ยผมว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยนี่รับได้

แต่แนวทางการเล่นที่นำไปใช้นะสิอันนี้สำคัญมาก

มันไม่ชัดเจนมันไม่บ่งบอกวิธีการเล่นที่จะทำให้ทุกคนได้คิดว่า
เล่นแบบนี้ถึงแพ้ก็สามารถต่อยอดพัฒนาสู่ความเป็นเลิศในระดับอาเซียน
หรือเอเชียได้ หรืออาจจะคิดถึงระดับขนาดไปฟุตบอลโลกได้ อืมอ่า
พอแนวทางการเล่นต้องขออนุญาตเรียนว่า

ครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนว่าฟุตบอลเล่น เก้าสิบ นาที
บางครั้งนี้เราอาจจะจัดแผนไปในลักษณะของการเล่น

ครึ่งหลังแก้แก้เกมมาก็มีมากมายเหลือเกิน

ดีแบบไหนนักฟุตบอลเป็นอย่างไรแบบไหน

เราเห็นแบบเห็นไม่เต็มตาเห็นแบบต้องขยี้ตา

อย่างอย่างพี่ตุ๊กเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย

ถึงขั้นที่บางทีเขาบอกต้องไปสาบานก็มีใช่ไหม

หรือ อย่างนี้นักฟุตบอลในในมุมของนักฟุตบอลเขารู้สึกยังไงว่า
โอ้โหดูสิพอบอลแพ้ขึ้นมาเนี่ยโดนอีกแล้ว
ด่าแต่นักเตะด่าแต่นักบอล
ต้องมามองถึง โค้ชก่อนผู้ฝึกสอนก่อน
ว่ามีลักษณะของแนวทางการเล่นวิธีการเล่นเนี่ย

มันจะเป็นการบ่งบอกตัวตนของวิธีการเล่นของ

เรามีไหมที่แฟนบอลเขาบอกว่าเล่นบอลมีทรงมีทรงเนี่ยเรามีไหม

ก็คือโค้ชส่งให้กับนักฟุตบอล

นักฟุตบอลนำไปใช้แล้วบางทีมันใช้ไม่ได้

หนึ่งคู่ต่อสู้บล็อกวันนั้นฟุตบอล นักฟุตบอลฟอร์มตก
ไม่สามารถที่จะดึงเค้นศักยภาพมาได้

ทีนี้เนี่ยทำอย่างไรที่จะให้แนวทางการเล่นกลับมาสู่
ในลักษณะของโค้ชต้องการ
อันนี้แหละคือปัจจัยสำคัญที่จะต้อง คุยทำการฝึกซ้อม

ถือว่าเรามีทรงไหมโค้ชจุ่น
ที่จะพัฒนาไปต่อหรือว่า

เรามีจุดแข็งอะไรเรามีเจชนะทิพย

พอเราขาดจุดแข็งไปองค์ประกอบรอบข้าง
มุ้ยไม่สามารถเล่นได้รายการนี้

โอเคในเกมถ้าถามว่านัดชิงที่สามเราเห็นอะไรเราเห็นชานลงมา
นะฮะเราเห็นสุพนัทไอ้เจ้าสุภาชัยที่เอ้ยไม่ได้เป็นตัวเลือก
ถ้าเป็น target man หน้าเป้าเราเห็นธีรศักดิ์เผยพิมายที่เป็นหน้า
ที่เป็นหน้าธรรมชาติครับภาพพวกนี้จะต่อยอดแล้วจะใช้ตอนไหน
ณเวลานี้มันมีจุดที่ผมบอกว่าถ้าเราจะไปในมุมมองที่บอกว่า
ข้ามเอเชียไปสู่ฟุตบอลโลกเราต้องมีโครงสร้างหลักผมห่วงตรงเนี้ย
ว่าจุดตรงเนี้ยรอยต่อตรงนี้มันสำคัญนะ เพราะเมื่อไหร่ตรงนี้มันห่างกันเยอะเนี่ย
มันจะเดินต่อยาก ทีนี้ทีนี้ถ้าดูจากจากการทำทีมในช่วงคิงส์คัพเนี่ย
ถ้าเราจะมองไปถึงฟุตบอลโลกในครั้งหน้าเนี่ย เราเราจะไปได้หรือเปล่า
หรือปัญหามันเกิดจากอะไรจากโค้ชใช่ไหมหรือจากนักเตะหรือจากสมาคม
หรือจากนายกหรือจากผู้บริหารที่แฟนบอลเขาถามว่า เอ๊ะทำไมปล่อยให้แรงกดดันไปอยู่กับนักเตะกับโค้ชหมด
ผู้บริหารสมาคมเห็นออกมาพูดบ้างเลยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
จริงๆแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะคือต้องบอกเลยว่ามันทั้งองค์คาพยพ
ผมขออนุญาต เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า เอาเป็นส่วนๆชำแหละเป็นส่วนๆเลยนะ ครับ อ๋อได้ครับ
หรือมันต้องรื้อโครงสร้างใหญ่กันแล้ว มันยังไงกันแน่ ครับ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้คุยกันเรื่องฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะ
หลายท่านส่งข้อความเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเหลือเกิน คือต้องถามพี่ตุ๊กปิยพงษ์แหละ
ต้องถามโค้ชจุ่นด้วย ครับ คือหลายท่านเนี่ยหรือว่าแฟนบอลเนี่ยเขามีมุมมอง
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางบิ๊กออสด้วยนะนายกสมาคมฟุตบอล
แต่ว่าเขามีคำถามว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบอลไทยมันเป็นอย่างนี้
ณปัจจุบันตรงเนี้ย ตกลงเป็นเพราะนักเตะหรือว่าเป็นเพราะการบริหารงานของสมาคม
มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก จากการเล่นในสนามหรือเกิดจากระบบของการทำทีมของโค้ช
หรือการบริหารจัดการในแง่ภาพรวมของสมาคม จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องนี้คงจะ
อาจจะยาวเวลาอาจจะไม่พอตอนนี้ขออนุญาตเลยว่ามันเกิดทั้งทุกองคาพยพ
คือภาวะผู้นำเนี่ยคนเป็นผู้นำต้องรับผิดชอบเบอร์หนึ่งอยู่แล้วใครที่เป็นผู้นำต้องรับผิดชอบ
ผู้นำองค์กรต้องรับผิดชอบ เพราะผู้นำองค์กรเป็นคนแต่งตั้งคนที่มาบริหารองค์กรตามลงมา ครับ
อืม นะฮะมีนโยบายออกมาจากผู้นำท่านี้ผู้นำหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องรับผิดชอบ
นะครับหลังจากนั้นแล้วก็ลองลงมาใครมีหน้าที่แบบไหนอย่างไร
อย่างผู้นำแต่งตั้งผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมไปแต่งตั้งโค้ช ครับ
โค้ชก็มีหน้าที่เลือกผู้เล่นนะฮะที่จะเข้ามาในสู่ระบบทีมนะครับ
ลาก โค้ชมีหน้าที่ที่จะหาสตาฟโค้ชเข้ามา ในส่วนของการพัฒนาครับ
ฟุตบอลโครงสร้างของทีม นะครับอันเนี้ยมันก็ต้องยอมรับว่า อ่า
สัดส่วนของการรับผิดชอบมันต้องมีทั้งหมดนะแต่รับผิดชอบแบบไหน
รับผิดชอบอย่างไรเนี่ยในสมาคมฟุตบอลต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
เหลือเกินเพราะอย่างสมาคมเนี่ยมันต้องดูโครงสร้างตั้งแต่เด็กมา
นะครับว่าสมมุติว่าขออนุญาตเอ่ยนิดเดียวนะฮะอย่างสมมุติว่าเราต้องการที่บอกว่า
เราต้องการ skill ทักษะเลี้ยงส่งมงยิง control เนี่ยซึ่งทุกวันนี้มันหายไปเนี่ย
มุ่งแต่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของระบบระบบระบบเนี่ย
ซึ่งมันหายไปแต่ถ้าเรามาพัฒนา skill แล้ว มีเวทีเล่นหรือเปล่า
อืม เด็กอายุแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย คุณพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
ในเรื่องของการพัฒนาฟุตบอลหรือเปล่า ฉะนั้นมันต้องมีเวที อืม
ไม่ใช่พอจัดเราพัฒนาเด็กไปแล้วเนี่ย
ทางสมาคมไม่เคยจัดวิธีการที่จะให้เด็กได้มีวิธีคิดในการลงสนามเลย

เด็กแปดถึงสิบปีเนี่ยถึงสิบสองปีเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะขึ้นมาไต่เต้าถึงสิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ย

เกิดจากการจัดการแข่งขันในลักษณะของการพัฒนานั่นเอง

อันนี้สมาคมมันผมยังไม่เห็นมีเลย

แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดจาก สิบสอง
หรือถึงมาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ผมยังไม่เห็นว่ามีโค้ชที่เป็นอดีตนักบอลทีมชาติจริง
เข้ามามีส่วนร่วมของการบริหารการจัดการทีม เข้ามามีส่วนร่วมของการแนะนำน้องๆ
เข้ามามีส่วนร่วมของการเป็นโค้ชอย่างแท้จริง คนพวกนี้ที่มีความรู้ความสามารถที่หายหมดเลย
เราก็เคยมีซิโก้ เคยมีโค้ชโย่งเคยมี โค้ชโชค โค้ชจุน พี่ตุ๊กก็เคยเป็นอ่า พี่โก้ใน โค้ชโชค ครับ ครับครับ
ผมไม่ได้คืนนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยครับยังไม่เคยเข้าเลยครับยังไม่เคยได้ทำงาน

แต่พี่คุดเคยคุมเคยคุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอยู่เหมือนกัน

ตอนนั้นในรุ่นของ สุธี รังสรรค์วิชัยโชคสุธี สมกิจอะไรพวกนี้นะรังสรรค์ ใช่ครับ
แต่พี่ตุ๊กมองว่าในปัจจุบันเนี่ยควรจะมีนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
คือผมต้องขออนุญาตเรียนว่าท่านนายกเนี่ยต้องขออนุญาตเรียนว่า
ท่านพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงท่านบริหารเก่ง
เสียดายท่านไม่ได้นำเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องฟุตบอลอย่างแท้จริง
เข้าไปพัฒนาสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วหรืออาจจะเข้าไปน้อยไปนิดหนึ่ง
ถ้าท่านสามารถที่จะดึงพวกนี้เข้าไปได้ไปช่วยกันคิดช่วยกันทำ
แล้วก็เปิดสมองอย่างเต็มที่ให้เขาได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ผมว่าอนาคตฟุตบอลของเราก็สามารถเดินต่อไปได้นะครับ

เพราะว่าเราต้องให้เกียรติโค้ชปรัชญาการทำทีมไม่เหมือนกัน
แต่ถ้ามองในอนาคตในภาพรวมของฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งหมดเลยเนี่ย ครับ
มันต้องวางกันที่โครงสร้างตั้งแต่เด็ก

เอางี้ใครทำไม่ได้สี่ปีผมทำทำได้แล้วกันถ้าทำไม่ได้ผมออกเลย
เอาแค่นั้นแหละคือถ้าทำไม่ได้ผมคำพูดเป็นนาย

ใช่ครับแล้วก็จัดวิธีการด้วยว่าจะเล่นแบบไหนในรุ่นแปดถึง
สิบสองปี ใช่ครับ เพราะว่าเราเล่นแบบไหนเลยนะ โตมาทีมชาติ
ชาติไทยจะเล่นแบบไหนเนี่ยเอาตั้งแต่แปดสิบ เราจะทำให้คือเราจะ
พัฒนาเรื่องของ skill ซึ่งทุกคนต้องการอยู่แล้ว ซึ่งเราพัฒนาแต่
พัฒนาแล้วต้องให้เขามีวิธีคิดครับ ไม่ใช่พอพัฒนาไปแล้วเด็ก
พอจัดลงเล่นเนี่ยในรุ่นแปดปีขออนุญาตนะเดี๋ยวมันจะยาวไปเอามา
เล่นกองหลังสมมุตินะฮะจัดตำแหน่งให้เล่นกองหลัง
เขาฝึกสกิลมาเลี้ยงส่งวงยิงแต่เขาไม่เคยได้เลี้ยงบอลเลย
เราก็ต้องมีวิธีการจัดฟุตบอลเขาแล้ว
เตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว
แม้กระทั่งสถาบันฝึกตอนแรกจะฝึกกองหน้าเราประทานโทษนะครับ
ตอนนี้เป็นสถาบันฝึกการยิงฝึกการยิงประตูแล้วครับ
ทำไมต้อง เพราะยิงประตูนี่มันเป็นยิงได้ทุกตำแหน่ง

แบ็กซ้ายแบ็กขวาปีกเปิกยิงได้หมด นะครับครับ
ทีนี้ผมก็บอกว่าอนาคตเนี่ยเราต้องจัดแบบนี้
แล้วก็คัดเลือกแบบไหนยังไงมันมีวิธีการเยอะครับ
ขออนุญาตจริงๆว่าคือสี่ปีนะฮะ
ถ้าได้มีโอกาสไปทำงานในส่วนของสมาคม

แต่ขอให้มีอำนาจเต็มอดีตนักบอลทีมชาติเข้าไปช่วยกัน
คนที่รู้เรื่องของฟุตบอลจริงเข้ามาช่วยนะครับ

คำพูดเป็นนายนี่ฟังไปเลยทั้งประเทศครับ
ทีมครึ่งโคต้าฟุตบอลโลกของเอเชียเนี่ย
ถ้ามีปียพงศ์ผิวอ่อนอยู่ในสมาคมฟุตบอล

ถ้าพาไปไม่ได้ ผมถอย ผมถอย

นี่แฟนบอลเขาเรียกร้องให้ปียพงศ์ผิวอ่อน

ผมจริงใจฮะ ครับ ไม่งั้นผมอยู่ไม่ได้ครับ

ถ้าผมใช้คำว่าเป็นนายกเลยได้ไหม

ครับแล้วขอให้ได้มีโอกาสตัดสินใจ
รวมทั้งพาอดีตนักบอลทีมชาติ

ผมว่าแปดทีมครึ่ง
ผมว่ามีโอกาสได้ประสบความสำเร็จ

มีโอกาสนะฮะแต่ถ้าไปไม่ได้ ครับ

ผมถอยออกให้คนอื่นเข้ามาบริหารงานต่อ

เพราะว่าไก่ขันนะครับไม่ต้องบอกไว้ก่อน

หรือคนในสมาคมชื่ออื่นที่ไม่ใช่ปียพงศ์ผิวอ่อน

คือเรายินดีที่จะให้ข้อมูลผมยินดีที่จะให้ข้อมูลของผมให้เลยนะ

การพัฒนาศูนย์หน้าไอ้พัฒนาการยิงประตู
ผมเขียนไว้หมดแล้วการพัฒนายิงประตูเนี่ยเป็นร้อย

เขียนเตรียมไว้หมดแล้วฮะก็มีเพราะว่า
ชอบเวลา เลือกสภากรรมการทีไร

เรามีวิธีการแล้วก็เรียกเข้ามานะฮะ

สัมมนานี่บางทีทำมาเป็นเล่ม

คือตอนนี้เราต้องส่งกันรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไหม
ทีมฟุตบอลก่อนจะไปถึงชุดใหญ่แล้วไปบอลโลกเนี่ยคือ

แล้วปัญหาคือเมื่อไหร่เด็กชุดนี้โตขึ้นมา

แล้วมันก็จะโดนกดจนไปซีเกม
เราก็จะเหมือนว่าเราเดินตามหลังเขา
ภาพที่เรากำลังถามว่าวิธีการเล่นเราพัฒนาไหม
วิธีการเล่นเราเป็นยังไงที่เป็นโครงสร้างหลักของเรา
คือก่อนจะมาถามว่าชุดใหญ่ทำไมไม่ชนะเขาเนี่ย
คุณต้องไปดูตั้งแต่ชุด ชุดเล็ก ชุดแรกก่อนเลยว่า เล็ก ใช่ถูกต้องถูกต้อง

ถูกต้อง แล้วมันจะส่งต่อถ้าชุดนี้ใครเก่งใครเด่น

โครงสร้างจำนวนในการสโขปมันกว้างขึ้น

นี่คือจุดหนึ่งแล้วความแข็งแรงของชุดใหญ่ก็จะเกิด
แต่ในภาพที่ผมบอกว่าก่อนที่เราไปเลือกผู้เล่นมา
มันมาจากการฝึกซ้อมหรือตัวเลือกที่เขาจะมีโอกาสได้เข้ามาสู่ในการคัดเลือกเนี่ยมันมีแค่ไหน
ภาพที่มันถามกลับมาจนกว่าจะไปถึงชุดใหญ่
ชุดใหญ่นี่คือมันโดนกันกรองด้วยสโมสร ใช่
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนี่เตรียมไว้ผมก็เตรียมไว้เหมือนกันที่พี่จุนพูดเนี่ย
คือเตรียมโครงสร้างคือสโมสร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับ
บางทีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เป็นไปก่อเป็นธุรกิจ

แต่เราจะมีวิธีการในการพัฒนาเด็กที่มันขาดหายไปแบบไหน
ก็เหนือใต้ออกตกตั้งศูนย์นะครับภาคกลางด้วย ครับ
เราใช้อดีตนักบอลทีมชาติใช้คนที่มีความรู้ความสามารถ
สโมสรจัดการแข่งขันเราก็ส่งด้วย

เราก็ถ้าเขาปล่อยเราก็คัดเข้ามาถ้าไม่ปล่อยแนวทางที่เรามีอยู่ที่ที่เราสอนให้กับเด็กเราเนี่ย
เราก็เอาเด็กคนนั้นเข้ามา ฟุตบอลมันก็จะไม่ขาดตอน
รูปแบบมันก็จะชัดเจนว่าเฮ้ยเราได้พัฒนาวิธีการแนวคิดให้กับคนที่จะนำไปใช้
ให้กับโค้ดให้กับนักเตะอยู่แล้ว มันก็จะง่ายมากขึ้น ครับ
คือการตัวเลือกมันก็จะมีมากขึ้นแต่ไม่ได้ทำแข่งกับเขานะครับ
เพียงแต่ว่าให้เด็กได้มีโอกาสมีเวทีในการพัฒนาฝีเท้ามากขึ้นเท่านั้นเอง

ประจำแต่ละภูมิภาคมันก็ทำให้กันกรองโดยแต่ละภาคอยู่แล้ว
ร่วมกับเอกชนนะเหนือใต้ออกตกเขาอยากอยู่แล้ว
ภาคกลางเราไปพัฒนาไปพัฒนาทั้งธุรกิจพัฒนาทั้งพื้นที่ที่ดงที่ดินพัฒนาหมด
ที่จะมาพัฒนาต่อไปเป็นนักเตะเยาวชนทีมชาติตรงนี้สำคัญ

ถ้าเก่งก็เก่งมาแล้วก็มาคัดมาก็มาเล่นทีมชาติ
โอ้โหให้ให้มีให้เราเห็นเยอะเยอะเนี่ยมันไม่มี

เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจสโมสรที่ลงเม็ดเงินไปมาก
บางทีเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยตัวนักเตะมาได้เราก็มาแก้ไขในส่วนของสมาคมนี่แหละ

แล้วเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่พัฒนาโดยรอบให้เด็กได้ดีด้วย

ที่ทุกวันนี้จบ A จบโปรมาตกงานกันมากมาย
ได้มีวิธีคิดได้มีแนวคิดได้มีวิธีการปฏิบัติให้กับเด็กด้วย
มันก็เป็นคู่ขนานกันโค้ดก็ไม่ตกงานโค้ดก็ได้ใช้ความรู้
เด็กก็สามารถพัฒนาต่อยอดทีมชาติไทยก็สามารถที่จะหานักฟุตบอลที่มีคุณภาพ
ถ้านักฟุตบอลสโมสรต่างๆ ไม่ได้ปล่อยตัวมานะครับ
แต่ถ้าปล่อยตัวมาทั้งหมดเท่ากับเด็กของเรามีคุณภาพที่จะเลือกมากขึ้น
เด็กของเราก็มีโอกาสที่จะเก่งมากขึ้นนะครับ ครับ
จุดหนึ่งนะครับที่พี่ตุ๊กพูดว่าเมื่อไหร่เราไปเป็นเซ็นเตอร์สมาคม
ไปเป็น center แต่ละภาคเนี่ยมันมุมมองสายตาที่เลือกมามันไม่
มันก็ทำให้แนวทางวิธีการเลือกเด็กมามันสามารถหยิบจะใช้ได้เลย
นี่คือจุดหนึ่งมันเป็นความแข็งแรงของวิธีการทำงานร่วมกันครับ
อย่างระบบของทีมชาติอื่นเขาก็ใช้ระบบอย่างนี้ไหมฮะ
อย่างถ้าเอาอย่างเอเชียอย่างญี่ปุ่น หรือ ที่เขาไปบอลโลกกันบ่อย
เขาก็ใช้ระบบของสมาคมในการพัฒนา

อาชีพเล่นมหาลัยเล่นอะไรพวกนี้
นี่คือจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ฐานเรากว้าง

ในการที่มีผู้เล่นคุณภาพสูงมันก็จะกันกองมาโดย

คุณภาคภูมิต้องการแบบไหนต้องการคำตอบแบบไหน

เดี๋ยวต้องกลับมาฟังพี่ตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อน

สนับสนุนพี่ตุ๊กสนับสนุนพี่ตุ๊ก

นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
วาระการดำรงตำแหน่งสี่ปี
บิ๊กออสท่านยังมีวาระถึงปีหกเจ็ดนะฮะ
ถึงเวลาถ้าตามระบบการเลือกตั้งก็คือ
เขาให้สโมสรฟุตบอลในไทยเนี่ยทั้งหมด
จริงแล้วมีมากกว่านั้นแต่จริงก็เหลือมาจะหกสิบ

แล้วก็ลงคะแนนกันไปโดย
โดยสโมสรนะเป็นผู้ลงคะแนน
ใครได้เสียงเยอะที่สุดก็เป็นนายกสมาคมฟุตบอลไป

แต่หลายท่านฟังไอเดียของพี่ตุ๊กในการพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วบอกโอ้โห

แค่แค่บอกว่าแปดบวกหนึ่งโควต้าฟุตบอลโลกโซนเอเชียเนี่ย ครับ

แต่ถ้าผมไม่สามารถสร้างโอกาสนั้นได้

ผมไปทำในฟุตบอลผมก็อยู่ฟุตบอลแหละแต่ผมไปทำอย่างอื่นแทน
อาจจะเป็นโครงการสอนศูนย์หน้านะครับ
ให้กับสมาคมหรือว่าเป็นในส่วนของการพัฒนาในส่วนของเด็กนะครับ
แต่ก็ยังอยู่แต่ถ้าทำได้ถือว่าต่อยอดให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ
แล้วมาเซลล์ไอเดียแล้วก็มาเสนอไอเดียตรงนี้โดยเฉพาะเรื่องนี้ไว้เนี่ย
เกิดคนอื่นเขาได้ยินแล้วเขาต้องถอยตามหรือเปล่าถ้าเขาไม่สามารถพาโอกาสพาไป
คือเราอย่าไปยึดติดตำแหน่งเราต้องยึดติดประชาชนเป็นหลัก
คือถ้าเขาบอกให้เราอยู่ต่อเราก็อยู่เขาไม่อยู่ผมก็ผมก็อยู่
นี่ในวงการฟุตบอลนะไม่เกี่ยวนะคือแบบคือผมอยู่ในวงการมาฟุตบอลทั้งชีวิตอะ ครับ
นี่ก็หกสิบไปแล้วไปกลัวอะไรนะฮะใช่ไหมจะทำให้ประเทศชาติต่อเนื่อง
เป็นดาวซันโวเล่นฟุตบอลมากที่สุดในประเทศเป็นดาวซันโวยิงมากที่สุดในประเทศ
ทุกอย่างของประเทศไทยทำให้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเดียว
ก็ไปไม่ได้หรอก โอ้โหทีมยากจะตาย
แต่ตอนนี้มันแปดทีมครึ่งตอนมาโอกาสเรามีมาแล้ว
เรามองเห็นแล้วเด็กไทยพัฒนาไปเยอะ มันต้องทำได้
โคต้ามันเยอะขึ้นอะ โคต้ามันเยอะขึ้นทางเลือกมันเยอะขึ้น
เด็กเรามันเก่งขึ้นวิธีคิดมันเก่งทุกอย่างมันเก่งขึ้น
เม็ดเงินเข้ามามากขึ้นการ support สนับสนุนมันมากขึ้น

มันช่วยส่งเสริมให้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมันดีขึ้นมา

ผมจะไม่เอานักบอลต่างชาติเล่นเลยผมให้ต้องเด็กไทย
ผมเปลี่ยนแน่ถ้าผมเป็นผู้บริหารนะครับผมเปลี่ยนแน่
ยังไม่ครับไม่ให้ลงทะเบียนเด็กไทยล้วน

ก็นโยบายก็คือใช่ครับเหมือนกัน
ใช่ครับแต่เด็กอายุไม่เกินยี่สิบปีส่งไม่อั้น

ต่างชาติก็คือนอกนอกเอเชียหนึ่งในเอเชียหนึ่งแล้วก็อาเซียนหนึ่ง

ส่งได้ถึงห้าหกสิบคนเลยได้ เราต้องการเอาเด็กดันขึ้นมา อ่า

แล้วมันสามารถเล่นในถ้วยโตโยต้าลีกครับช้างเอฟเอคัพได้
คือผมจะปรับโครงสร้างเพื่อให้มันเป็นการพัฒนาประมาณสักสี่ปีเห็นผล
พัฒนาวิธีการเล่นพัฒนาวิธีคิดพัฒนาการบริหารจัดการทีม
ผู้ตัดสินมีปัญหามากในส่วนของผู้ตัดสินนะฮะ
ยิ่งยิ่งเป่าอยู่ในป่าในรกเนี่ยเป่าไม่เป็นธรรมเหรอฮะ
มีปัญหาเงินน้อยมีปัญหามาก
เราต้องมาบริหารกันใหม่ ต้องต้องช่วยทั้งหมดนะฮะ ต้องไปช่วยเขา
เราก็ต้องดูว่าวิธีการปฏิบัติของผู้ตัดสินเป็นแบบไหน
มาตรฐานการตัดสินนะฮะเราต้องมาบูรณาการทั้งองค์คาพยพ
สามารถทำได้ไหมผมบอกผมทำได้ อืม
ปีทำไม่ได้ก็ออกครับแค่นั้นไม่มีอะไรเยอะฮะ

สี่ปีไม่ได้ออก ไม่มาดั้งให้ด่าอย่างนี้นะครับ
จุ่นถ้าเกิดว่าดูศักยภาพของนักฟุตบอลไทย
ศักยภาพของของนักเตะของเราเนี่ย
ไปสู้กับเขาไปบอลโลกได้ไหมไปเล่นกับเขาได้ไหม
ก็ในมุมก่อนว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยพวกผมเองหรือว่าพี่ตุ๊กเองก็จะบอกว่า

ปัจจัยที่ดูแลตัวเราเองเนี่ยมัน น้อย ใช่ครับ

มันก็เลยส่งผลกระทบว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเด็ก
เด็กเราคุณภาพมันสูงขึ้นในเรื่องความแข็งแรง ครับ

เรามีตัวอย่างให้เลือกหลากหลาย

สกาย scouting คู่แข่งมาเยอะแยะ เรามีแบบให้รู้ว่าจะเจออะไร
ใช่แต่ในรายละเอียดตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันเป็นการทำงานร่วมกัน
พอบทสุดท้ายรูปแบบที่ชัดเจนโครงสร้างหลักหนึ่ง สอง สามวิธีการเล่นเป็นยังไง
เหตุการณ์ที่จะเจอเป็นยังไงความแข็งแรงจุดอ่อนจุดแข็งเราเป็นยังไง

พอเราผ่านบอลโลกถ้าพี่ตุ๊กทำถึงบอลโลกนั้นได้
อย่าลืมนะที่ผมบอกว่าผมห่วงว่าเราเดินเข้าบอลโลก
แต่พอเข้าไปเดินบอลโลกเราเจออะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น
เราจะเดินด้วยความแข็งแรงยังไงให้มันอยู่ได้
ญี่ปุ่นเขาไม่ได้คิดเหมือนเราเขาคิดว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกแล้ว
คิดจะเป็นแชมป์โลกเลยนะ เขาไม่ได้คิดแค่ไปบอลโลกแล้วญี่ปุ่น ใช่ครับ
ของเราที่ไปบอลโลกถูกแล้วเพราะเรายังไม่เคยได้ไป

ต้องเป็นสเต็ปไป แต่เราคิดจะไปบอลโลก ใช่ใช่ครับ
ก็คิดกันมานานมากนะ ใช่ ก็ตอนนั้นมันคิดแล้วมันแค่ฝัน
เพราะว่ามันยุ่งแล้วมันยากแล้วมันขั้นตอนมันต้องบอกเลยว่า
ภาพนักบอลไทยของเราเนี่ยมันยังไม่ถึงณเวลานี้เนี่ย
ทุกองคาพยพผมคิดว่ามันพร้อมที่จะเดินหน้าแล้ว
เราคอยไม่ได้อีกแล้วแปดทีมครึ่งใครคอยก็บ้าแล้วผมไม่คอยหรอก

แล้วโดยระบบทั้งหมดหรือว่าสิ่งต่างที่เรามีอยู่เนี่ย
ตุ๊กมองว่ามันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันจะไปต่อไม่ได้
ก็ผมอยู่ในวงการฟุตบอลคนอยู่นอกวงการอาจจะเห็นว่ายาก
คนอยู่ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้หมดนะ
ขอให้แก้ไขให้ถูกวิธีแล้วกันมันทำได้ทุกอย่าง
คือปัญหามันมีไว้แก้ไขอะเราเอาคนที่รู้ปัญหาจริงไปแก้ไขอะ
มันแป๊บเดียวแก้ไขได้ แต่ถ้าปัญหามันมีไว้แก้ไข อ่า
เอาคนที่ไม่รู้ปัญหาไปแก้ไข ลิงแก้แหฮะ
อะอย่างอย่างถ้าเราจะไปเนี่ยอ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อะขอไม่ขอโทษ สองศูนย์สองหก สองพันยี่สิบหกคศ ตอนนี้สองพันยี่สิบสอง ครับ ครับ ครับครับ
อีกสี่ปีข้างหน้า เราต้องทำอะไรก่อนตอนนี้ ครับ
โอ้โห มันพูดอย่างนี้มันใช้เวลาพอสมควร เยอะมาก เอาเท่าที่ มีอยู่ประมาณเหลือประมาณห้านาที

ต้องทำอะไรครับ ก็ต้องหนึ่งของสมาคมเลยนะครับ
ก็คงจะต้องเอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ลักษณะที่มีความรู้ความสามารถจริงเข้าไปช่วย
คือท่านนายกต้องขออนุญาตเรียนว่าที่เป็นทุกวันนี้ไม่ใช่ไม่ดี

แต่เพียงแต่ว่าท่านใช้บุคลากรไม่ถูกกับที่ไม่ถูกกับงานในความคิดผมนะ
เพราะว่าผมว่าน่าที่จะเรียกคนที่มีความรู้ความสามารถ
เข้าไปช่วยเข้าไปวิธีการในการพัฒนาทีม
โดยเฉพาะเอาอย่างนี้ถ้าไปฟุตบอลโลกเนี่ยผมก็ว่า

คุณจะเอาใครแบบไหนยังไงที่เข้าใจบริบทของนักฟุตบอลไทยมากที่สุด

ต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนกี่ปีที่จะเห็น character ของนักบอลไทยทั้งหมด
เอาโค้ชที่แบบไหนยังไงที่จะเห็นนักบอลที่มันอยู่อยู่แล้วอย่างนี้
มันอยู่ที่สมาคมจริงๆณเวลานี้
ในการที่จะมองเปลี่ยนทิศทางแบบไหนยังไง

แล้วบอลโลกนี่จะคัดภายในปีหน้าด้วยซ้ำไปในรอบแรก

นะครับ ใช่ เพราะเดี๋ยวปลายปีนี้เขาจบแล้ว

เพราะว่าสโมสรเนี่ยเขาต้องการเอานักเตะของเขาเนี่ย

เรามีแนวทางการเล่นที่เล่นเหมือนกับที่นักฟุตบอลตัวจริงที่เขาจะมา

อันนี้มันอยู่ที่วิธีคิดของในประธานเทคนิค

อยู่วิธีคิดของโค้ชในการที่จะมาคุยกัน
ในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาว่าจะทำแบบไหนเดินยังไงนะครับ

แต่ถ้าในขบวนการมันมีวิธีขั้นตอนในการปฏิบัติอยู่แล้ว

เพราะว่าเวลาบาดเจ็บไปแล้วเนี่ยสโมสรต้องไปดูแลรักษา

ผมมีประกันให้ถ้าคุณเลิกมาทีมทีมชาตินะครับแต่ทีมชาติเลิกเล่นตลอดชีวิตเนี่ยผมให้สิบล้านเลย

ถ้าคุณรักษาหนึ่งปีสมาคมต้องจ่ายเงินเดือนให้
ดูทั้งสโมสรรับผิดชอบให้กับตัวนักเตะด้วย
สมมติเดือนละสี่แสนจ่ายแทนเลยสี่แสน
เลย เขาเขาจะได้ปล่อยตัว ไม่งั้นเราก็ เขาจะได้ปล่อยตัวมา

ใหม่ขึ้นมามีแต่แนวทางการเล่นวิธีการเล่นเหมือนกันมัน

เสียดายวันล่าต้องเชิญมาใหม่ ทีนี้ผมเวลาเหลืออีกไม่กี่นาที ครับ
บวกหนึ่งอ่าแปด แปดครึ่งแปด แปดทีมครึ่งของโซนเอเชียที่จะไปเนี่ยสองศูนย์สองหกเนี่ยแต่รอบ
สุดท้ายเนี่ยจากสิบสองทีมเนี่ยเขาเอาสิบแปดทีมแล้ว รอบสุดท้ายก่อนจะไป ครับ

คิดว่าสิบแปดทีมเนี่ยโค้ชจุนคิดว่าเราต้องติดไหมสิบแปดทีม มันการัน
ตีอยู่แล้วฮะ ถามว่าใน เวลา คือถ้าผลงาน การันตี โค้ชจุนบอกการันตียังไงต้องติด
มันจะดูได้จากเอเชียนคัพเนี่ย มันจะบอกเลยว่าเราจะยืนระยะได้ไหมใช่ครับ
ในการที่จะเข้ารอบสิบแปดทีม อ่าตรงเนี้ยมันเป็นผลงานที่บอกเลยว่า ถูกต้อง
เอเชียนคลับเราอยู่โถที่สามเนี่ยณเวลานี้ ถ้าจับมาปุ๊บแล้วเราผ่าน อืม
เข้ารอบแปดทีมได้นั่นแสดงว่าโอกาสบอลโลกเราเกิดแล้ว ใช่ครับ
พี่ตุ๊กสิบ สิบแปดทีมไม่ได้ก็ออกไปเถอะปะโถเอ้ยสิบสองทีมยังเข้ามาแล้ว
แปดทีไม่ได้ก็ ผมไม่อยู่หรอก ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
ฝากอะไรถึงแฟนบอลไทยหน่อยดูบอลเยอะเลย ยังไงฮะ

ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหนยังไงขอให้เชียร์ฟุตบอลไทยต่อไปครับ
ก็เราคนไทยฮะยังไงฟุตบอลไทยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวใจเรา
ครับแรงเชียร์เสียงทุกอย่างมันอยู่ในสำนักจิตใจนักฟุตบอล
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวรอดูอนาคตของพี่ตุ๊กด้วย

ช่วยบอลไทยหน่อยขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะฮะคุยกันเรื่องบอลไทยขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นมาด้วยนะครับ
พรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี